ไปดูเรื่องทะเลาะวิวาสเป็นเรื่องความหึงหวง
ระหว่างสามีเก่าสามีใหม่หึงภรรยานี่นะคุณผู้ชม
เป็นเรื่องปิดบัญชีแค้นที่นนทบุรีสามีใหม่นี้นะคะมาเจอหน้าสามีเก่าจัง
แล้วเกิดความคับแค้นกันอยู่แล้วว่าถ้าเจอเมื่อไหร่นะมีเรื่องแน่
มีเรื่องจริงคุณผู้ชมฝ่ายสามีใหม่เนี่ยถูกสามีเก่าแทงเสียชีวิตนะคะ
ซึ่งผู้เสียชีวิตเนี่ยคุณผู้ชมสภาพศพเนี่ยนะถูกแทงรวมห้าแผลอยู่ที่บริเวณริมทาง
ภายในหมู่บ้านกฤษฎานครซอย ยี่สิบสอง อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
ผู้เสียชีวิตคือนายเอกชัยศรีประสิทธิ์อายุสามสิบสองปีอาชีพคือเป็นช่างกระจก
ตำรวจสอบสวนทราบว่าผู้ก่อเหตุมือมีดที่แทงเนี่ยก็คือ
นายทรงสิทธิ์กลิ่นบานชื่นซึ่งเป็นสามีเก่าของนางสาวนับดาวกัญญโสอายุยี่สิบหกปีนะคะ
แล้วก็นางสาวนับดาวเนี่ยเคยเป็นเพื่อนร่วมงานกับผู้ตายด้วย
ก็คือสามีใหม่นั่นแหละ เหตุการณ์ก็คือว่าก่อนที่นายทรงสิทธิ์ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
จะเกาะเหตุเนี่ยนะคะก็มาหาลูกสาวที่บ้านของอดีตภรรยา
ขณะที่อดีตภรรยาได้ออกไปซื้อของกับสามีใหม่กับนายเอกชัยค่ะ
จังหวะกลับบ้านมามาเจอกันสามีเก่าสามีใหม่มาเจอหน้ากันปะจังๆนะคะบริเวณปากซอยจุดเกิดเหตุ
ก็เลยเกิดการโต้เถียงชกต่อยกันแล้วนายเอกชัยซึ่งเป็นสามีใหม่ก็เลยถูกแทงเสียชีวิตนะคะ
จากนั้นนายทรงสิทธิ์ผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นสามีเก่านี่นะ
ก็เอามีดที่เกาะเหตุไปโยนทิ้งภายในป่า
ในซอยที่เกิดเหตุแล้วก็กลับไปรอมอบตัว
เขาสารภาพนะว่าเป็นคนลงมือฆ่านายเอกชัยนี่แหละ
เนื่องจากว่าโกรธแค้นที่นายเอกชัยแอบมามีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับอดีตภรรยาของตัวเอง
ทั้งที่เป็นเพื่อนแล้วก็ทำงานที่เดียวกันท้ายครัว
สามีเก่าสามีใหม่เขาเป็นเพื่อนกันทำงานที่เดียวกัน
พอมีเรื่องสัมพันธ์ชู้สาวแบบนี้
สามีเก่านี่แหละยอมลาออกจากงานแล้วก็ยอมเลิกกับภรรยาด้วยนะคะ
แล้วทราบว่านายเอกชัยคือผู้ตายนี่นะมักจะพกปืนตลอดเวลา
แล้วก็ท้ากันว่าถ้าแน่จริงนะให้มาเจอกัน
เขาก็เลยหามีดพกเอาไว้ตลอดเวลาป้องกันตัวเหมือนกัน
จนกระทั่งมาเจอกันแบบนี้เขาก็เลยแทงไม่ยั้งเลยค่ะ
ใจเย็นที่สุดแล้วนะกูว่านี่นะเท่าที่มึงเล่ามาเนี่ย กูว่ามึงเป็นคนใจเย็นใจดีที่สุดแล้วนะ โอ้ยตั้งแต่ผมผมใจเย็นสุดๆ
เมืองต้นตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุนะคะ
ก่อนที่จะนำตัวผู้ก่อเหตุส่งพนักงานสอบสวนสพปากเกร็ด